คะกามารมณ์มากเกินไปหรือเปล่าจ๊ะ อืมจบแล้ว ไม่รู้แล้วล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ อะแต่เขาบอกว่าเป็น แค่เนี้ย ตามข่าว มาแค่นี้ แค่เนี้ย
พระเอกรุ่นใหญ่เป็นนักร้องด้วย อยู่ช่องตัวเลข ชื่อสองพยาง
อายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปี อยู่ช่องตัวเลขคืออะไร ช่องตัวเลขคือ
ช่องตัวเลขคืออะไร เป็นนักร้องด้วย สาม ช่องตัวเลขอะช่อง
เจ็ดเก้าอะไรอย่างนี้เหรออะไรมันก็เป็นตัวเลขทุกอัน
เลขทั้งนั้นน่ะ ช่องตัวเลข นั่นดิ ยากอะไร อะไรช่องตัวเลข
ยากแล้วไปเดากันเอาเองเลยอันนี้เราก็ไม่รู้จริงคุณผู้ชม
อะไรเลยไปเที่ยวอาบนวดแล้วเป็นไง ก็นั่นน่ะดิผมว่ามันก็
แล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ ไปข่มขืนเหรอเออ ก็พี่นาง

ถ้ามันถ้ามันถูกกฎหมายถ้ามันถูกกฎหมายก็ไม่ก็ไม่

เป็นไรใช่ไหมก็โอเคมันเป็นมนุษย์น่ะ

มีรักโลภโกรธหลงมีอารมณ์ตันหาความใคร่เหมือนกัน
อาชีพนี้เป็นอาชีพที่แบบว่า

นางคณิกาใช่ป่ะ

ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณน้ามีเรียก็เคยเล่นไว้เมื่อเก้าปีที่แล้ว
หลังจากล่าสุดนี้ก็กลับมารับงานละครเวที

พอไปเจอคุณนัทมีเรียก็เลยต้องถามถึงการกลับมาเล่นละครเวทีในครั้งนี้
คุณนัทบอกว่าดีใจมากค่ะรู้สึกผูกพัน
เราได้กลับมาเล่นอีกหนึ่งครั้งหลังจากนั้นเก้าปีมาแล้ว
มาปีนี้ก็ได้เล่นรู้สึกว่าทัมมิ่งมันได้ค่ะ
ถ้าอีก สองถึงสาม ปี ก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยเราจะทำแบบนั้นได้หรือเปล่านะคะ

คุณนัทก็บอกว่าที่ผ่านมาเคยเจอเหตุการณ์บ้างค่ะ

เหมือนแค่มาเตือนตอนที่เล่นคราวที่แล้วก็มาในฝัน
บอกกล่าวว่าต้องทำให้มันถูกต้องต้องทำแบบนี้
ซึ่งจริงเนี่ยมันก็คือฉากที่ท่านมาบอกคือฉากทำคลอด
ตอนนั้นเหมือนมีอะไรผิดพลาดนิดหน่อย
ก็เลยดีค่ะรู้สึกว่านัทเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ด้วย

ถามคุณนัทต่อแล้วท่านมาอีกไหม
ไม่ค่ะถ้าไม่ได้มาก็ต้องดูไปเรื่อยค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีประสบการณ์กันบ้างนะคะ
มีเจอในฉากอะไรแบบนี้บ้างไหมตอนแสดงนะคะ

อย่างปีที่เล่นไปเมื่อเก้าปีที่แล้วก็จะเป็นฉากที่กำลังทำเพลงนะคะ
แต่รอบนี้คืออยู่ดีก็มีเสียงขึ้นมา
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรแล้วนัทก็ร้องต่อ
ก็หันไปถามทีมงานว่าได้ยินไหมปรากฏว่าคนอื่นเขาไม่ได้ยินกัน

แต่นัทเนี่ยได้ยินเป็นสองรอบก็เลยเวอ
บางคนบอกว่าพอมาดูก็จะเห็นว่าหน้านัทน่ะ
ช่วงหันมาตอนลาก่อนจะขึ้นเมนเผาเนี่ย
เห็นหน้านัทเนี่ยเป็นอีกคนนึงก็มีเหมือนกัน
ประมาณแบบนั้นแล้วคุณแม่เขาก็

เนี่ยก็เป็นตำนาน ไม่รู้เหมือนกัน ตำนานตำนาน เป็นตำนาน
คือเหมือนคุณพุ่มพวงเนี่ยก็ยังอยู่นะ
เพราะว่ายังอยู่นะ พุ่มพวงยังน้อยกว่านะ
ใช่แต่แต่ย่านาคไม่หรอกคือไม่รู้นะ
อันนี้พี่ม้าอาจจะไม่เชื่อก็ได้แต่เท่าที่เคยไปศึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ยึดเหนี่ยวกราบไหว้บูชาเยอะๆเนี่ยเหมือนจิตท่านจะ

จะไม่ไปไหนจะเหมือนก็จะผูกอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้
ไม่รู้นะนี่เป็นความเชื่ออะไรอย่างนี้

อย่างของผมเองสมัยก่อนพอคุณแม่เสียชีวิตอย่างนี้
เขาก็จะบอกว่าอย่าไปเอ่ยชื่อท่านบ่อย
เดี๋ยวท่านจะสะดุดมีห่วงอะไรอย่างเงี้ยนึกไหมพออย่าง
เช่นวิญญาณที่จะอยู่กับอยู่ไปอยู่กันจนทุกวันนี้ก็
จะมีคนที่ไปคอยบอกอยู่เสมอว่าเนี่ยแม่

ฉันน่ะไม่เห็นมามั่งเลยอะตอนนั้นอยากให้มาจะตาย อยากให้มาดูสิ จริงจริงนะดิ
ฉันนะยิงคนในบ้านนะเป็นอะไรตายฉันไม่เคยกลัวอยากให้มา เออมาแล้วจะเป็นยังไงอะ ใช่ไหม

เออบอกหน่อยอะ เต้ย
เต้ยกับเชียร์นี่เขาก็เป็นคู่จิ้นกันใช่ไหม

จิกหมอนจิกหมอนกันสุดฤทธิ์เลยนะ
แต่เรื่องฟ้าฝากรักที่เขาจะต้องเล่นด้วยกันเนี่ย
คือคนมองภาพไว้ตั้งแต่แรกว่าต้องเป็นเชียร์แน่นอน
อ่าตอนนี้เราก็ไปถามเต้ยเลยเต้ยก็บอกว่าตอน fitting เนี่ยละครก็เรียบร้อยดีนะครับ
โดยสาเหตุที่เปลี่ยนนางเอกนั้นตนก็ไม่ทราบหรอกรายละเอียดว่ามันเป็นยังไงนะคะ
แต่คาดว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องของคิวที่มันแบบว่าไม่ลงตัวมากกว่า
อันนี้ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกันนะครับต้องไปถามผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งก็แล้วกัน
คือจะบอกว่าใจหนึ่งเนี่ยก็เสียดายเหมือนกันนะครับแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของเรา

ฟังเสียงเลยดีเซขอโทษทีมัวแต่ก้มอ่าน
อันนี้ก็เป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่เนาะที่เขาคุยกันเรื่องคิวกับทางนักแสดง
เป็นเชียร์แล้วทำไมอยู่ถึงกลายเป็นแบบเปลี่ยนเป็นมิ้นท์ได้
เป็นเรื่องของคิวมากกว่าครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันต้องต้องถามทางผู้ใหญ่แล้วกันครับ
เราเองก็ อยู่ด้วยกันรักกันแฟนคลับก็รักกันครับทุกอย่างก็ลงตัวดียังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
คือต่างคนต่างทำงานดีกว่าตอนนี้ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงานพี่เชียร์ก็ไปทำงานละครอื่น
เองก็ทำงานละครด้านนี้นานทีจะได้กลับแบบกลับมาเจอกัน

แต่ว่าก็มีปัญหานะยังรักกันอยู่

เขาก็ยังเจอกันไปงานอีเวนต์ก็ยังเจอกันนะ

ให้จำไว้เป็นบทเรียน อยากจะรู้ว่ามันคือเรื่องอะไร

ให้มันเป็นบทเรียนก็แล้วกันเองจำไว้